เพราะว่าเขามีการจัดโถนออกมาแล้วนะครับ

แล้วก็ทีมในโซนเอเชียตะวันออกก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีน
โซนเอเชียกลางแล้วก็ใต้อีรานอุสเบกิสถานคีกิสถาน
โซนอาเซียนมีไทยนะครับมาเลเซียเมียนมาแล้วก็เวียดนาม

การแบ่งโถก็คือเจ้าภาพก็ได้สิทธิ์ในโถแรก

ผลงานก็คืออีรานเป็นแชมป์นะครับแชมป์เอเชียก็อยู่ต่อไปนะครับ
แล้วก็อุสเบกิสถานรองแชมป์เราเป็นอันดับสาม
ส่วนเวียดนามก็หลุดมาโถสองนะครับจบที่
ที่เหลือก็เรียงตามผลงานในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่แล้ว
คือก่อนหน้านี้เขาใช้แรงกิ้งในการเรียงสำหรับฟุตบอล
ส่วนรายการพวกนี้เนี่ยเขาก็จะยึดอันดับ
คือถ้าอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยคือจะไม่นับผลในการแข่งขันรอบคัดเลือก
แต่ว่าล่าสุดเขาเปลี่ยนกฎแล้วหมายความว่าอันดับเนี่ยมันเอาไว้แค่จัดโถ
แต่ว่าพอเวลาคัดเลือกใหม่เนี่ยคุณก็ต้องมาเล่นมาเล่นทุกทีม

โดยการจับสลากแบ่งสายนะคะก็จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งการแข่งขันรอบสุดท้ายก็จะมีขึ้นที่ไต้หวันนะคะในวันที่ หกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า